มาดูเศรษฐีป้ายแดงเศรษฐีหน้าใหม่กันหน่อยนะคะหลายพื้นที่ก็รับทรัพย์กันไปนะคะ
ไปดูที่แรกกันก่อนเลยที่จังหวัดนครพนมพ่อค้าแม่ค้าขายข้าวแกง
จู่ก็เป็นเศรษฐีในพริบตาเลยค่ะเพราะว่าไปร่วมงานศพแล้วปรากฏว่าคนเสียชีวิตอะ
อายุแปดสิบเจ็ดปี นี่ไงค่ะ อ๋อแต่ คนนี้เขาบอกว่าเขาถูกมาหลายงวดมากนะ เขาถูกหวยบ่อย
เออแต่ งวดนี้ รับ เหนาะ สิบสองล้านค่ะเพราะว่าไปซื้อ มาสามใบเนี่ยนะคะ เออดูสิคน จะถูกเนี่ย ค่ะ
ชมหน้าค่าตาเศรษฐีป้ายแดงค่ะเศรษฐีใหม่รายนี้นะคะ
เป็นสองสามีภรรยาเจ้าของร้านขายข้าวแกงซึ่งตั้งอยู่ริมถนนเฟื่องนครตำบล
ที่ตลาดโต้รุ่งอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปเลย
จะไปลองชิมซะหน่อยแหมวันนี้ปิดร้านซะแล้ว ปิดร้านนะคะ ค่ะ
ไปพบกับนายอาคมสกุลชัยวัฒนาอายุหกสิบสี่ปีเป็นคุณพ่อเจ้าของร้าน
นำภาพถ่ายที่ถ่ายไว้เนี่ยนะเนี่ยมายืนยันเลยค่ะบอกว่าถูกจริง
ถูกรางวัลที่หนึ่ง สามใบรับเหนาะสิบสองล้านหมายเลขที่ถูกก็คือเจ็ด
คุณผู้ชมเนี่ยนะคะ คุณออนอนงอายุหกสิบแปดปีภรรยาเล่าบอกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เธอแล้วก็สามีเนี่ยนะคะเดินทางไปร่วมงานศพที่จังหวัดมุกดาหาร
ก็คืองานศพของญาติเห็นป้ายหน้างานศพคนตายเนี่ย
เขียนว่าอายุแปดสิบเจ็ดปีตั้งใจจะไปหาซื้อสลาก ดังกล่าวมาเสี่ยงโชค
เผื่อว่าจะถูกรางวัลใหญ่ซะหน่อยก่อนหวยออกสามวันค่ะ
ขณะที่ช่วยลูกชายขายข้าวแกงอยู่หน้าร้านปรากฏว่ามีแม่ค้านำสลากมามาขาย
ทีนี้พยายามเลือกซื้อซื้อเลขท้ายแปดเจ็ดไว้สองใบนะคะสองใบ
ตามอายุผู้เสียชีวิตนั่นแหละค่ะวันนี้ระหว่างนั่งลุ้นรางวัล
ลูกน้องก็บอกว่าเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสองตัวออกอะไรบ้าง
ตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าตัวเองเนี่ยถูกหรือเปล่าอะพอมาดูรางวัลใหญ่
ก็คือเป็นรางวัลสุดท้ายที่มีการประกาศการรางวัลที่หนึ่งแหม่มันตรงทั้งหกตัวเลยอะค่ะ
คุณป้าบอกว่าลมแทบช็อกค่ะแทบลมจับค่ะ
คุณออนอนงบอกว่าเคยถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวแล้วก็สองตัวหกงวดติดกันแล้วนะคะ
ซึ่งเคยเห็นคนจังหวัดนครพนมเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งบ่อยมากแต่ไม่นึกไม่ฝันว่างวดเนี้ย
จะเป็นคราวของเธอ รับทรัพย์ก้อนโตแบบนี้นะคะสองใบมูลค่าสิบสองล้านบาท
ส่วนสามีบอกว่าหลังจากนี้ไปก็จะไปเดินไปวิ่งไปออกกำลังกาย
ภรรยาก็โทรศัพท์มาบอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
รีบกลับมาบ้านนำสลากมาเซ็นชื่อกำกับไว้ด้านหลังเลยนะคะ
แล้วก็ให้ลูกชายเก็บสลากไว้
ขณะที่ญาติญาติแล้วก็ลูกหลานเนี่ยพอทราบข่าวก็เดินทางมาเลยค่ะ
ญาติเยอะมาแสดงความยินดีนะคะ
ถามว่าเงินสิบสองล้านเนี่ยจะเอาไปทำอะไร
ทั้งสองคนบอกว่าจะเอาไปใช้หนี้อีกส่วนหนึ่งก็จะไว้ทำบุญ
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนค้าขายให้กับลูกหลาน
อีกส่วนก็จะเก็บไว้ใช้บั้นปลายชีวิตเนื่องจากว่าหกสิบกว่าแล้วนะ
ค่ะ ขอ แสดง ความยินด อะ ก็ แสดงความยินดีด้วี ยนะคะ
มันไม่ง่ายเลยนะการที่คนคนหนึ่งจะถูกรางวัลที่หนึ่งได้นะคะ
บางคนซื้อมาทั้งชีวิตแล้วโอ้ยังไม่ถูกสักทีนะคะแต่ว่า